เอาล่ะไปต่อกันเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัยช่วงปีใหม่กันดี กว่านะครับครับ
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งด้วยนะครับในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
ก็เป็นแถบเขียวบอกว่าถ้าพบเด็กก๊งเหล้ามธหนึ่งนะ
หมายถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยให้ยึดกุญแจฮะนะฮะ
ก็เป็นเรื่องที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันมาตรการการยึดรถในช่วงปีใหม่นี้
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสั่งให้ทุกหน่วยงานเตรียมแผนเผชิญเหตุเฝ้าระวังทุกพื้นที่
พร้อมยืนยันมาตรการยึดรถเป็นแนวทางที่ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนนะครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้สั่งให้ทุกหน่วยงานมีความตื่นตัวเฝ้าระวังในทุกพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่จัดงานที่สำคัญสำคัญพร้อมกับให้ความสำคัญในมาตรการเชิงป้องกันให้มากขึ้นนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซึ่งต้องดำเนินการด้านการข่าว
แล้วก็ความพร้อมของกล้องวงจรปิดโอ้นี่สำคัญนะฮะ ใช่ครับ
ต้องใช้งานได้ต้องเห็นชัดนะฮะภาพต้องไม่เบลอเกินไป
รวมทั้งแสงสว่างในทุกจุดเสี่ยง พร้อมช่วยกันดูแลช่วยเหลือประชาชน
เรื่องความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่
ส่วนมาตรการการยึดพาหะยานพาหนะเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะจักรยานยนต์
เป็นแนวทางไม่ให้ไปก่อความเดือดร้อน เมื่อหายเมาก็ให้มารับรถกลับไปได้ครับ
อ้าวเราไปฟังเสียง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกันหน่อยครับ
นอกจากนี้นะครับพลเอกประวิตรก็ได้สั่งให้
จัดตั้งศูนย์อำนวยการร่วมในพื้นที่จัดงานใหญ่ๆของทุกพื้นที่นะครับ
โดยต้องเตรียมแผนเผชิญเหตุรองรับทั้งเรื่องการการรักษา
ความปลอดภัย การป้องกันอัคคีภัย
แล้วก็การช่วยเหลือทางการแพทย์ด้วย
ผลเอกประวิทย์ที่พูดเรื่องนี้เพราะเมื่อวานเป็นประธานในการตรวจเยี่ยมมอบนโยบาย
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
กองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็ศูนย์ปรองดอง

เพราะว่ามีทั้งพลเอกอุดมเดช
แล้วก็พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาคือทหารตำรวจมาพร้อม
ก็เลยเน้นย้ำเรื่องของการทำงานช่วงปีใหม่
ม ทหนึ่งเมื่อวานพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาก็พูดถึงถูกต้องเลย
โดยบอกว่าเป็นการดูแลเหมือนญาติพี่น้อง
ไม่ใช่จะไปยึดไปควบคุมเด็กนะครับ
แต่ว่านี่เป็นการป้องกัน
ดังนั้นหากพบเด็กนั่งดื่มสุรากำนันผู้ใหญ่บ้าน
ป้องกันไม่ให้ขับขี่ไปขณะมืนเมาไม่ใช่ยึดรถ
แต่เป็นมาตรการที่ออกมาเพื่อความเป็นห่วงดีกว่า
ปล่อยให้ขับขี่ไปแล้วเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง
หรือว่าต้องไปจับกลุ่มกันระหว่างทาง

รัฐมนตรียุติธรรมพลเอกภัยบูลก็พูดเช่นเดียวกัน
เรื่องของการตรวจยึดแล้วก็บอกปีใหม่มีเด็กแว้นเยอะ
นะครับดังนั้นต้องควบคุมดูแลนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะโดนตรวจสอบอาจจะโดนดูแล
ก็อย่าไปรำคาญแสดงความรังเกียจเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะนี่คือความใส่ใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่สำคัญ
เป็นการมอบของขวัญให้กับประชาชนในช่วงปีใหม่ด้วย
ของขวัญสำคัญคือความปลอดภัยของท่าน
ท่านคิดอย่างนี้ถ้าตำรวจไม่ออกมาแล้วใครจะดูแลเรา
ใครจะทำให้สังคมเป็นสุขนะครับ
เรื่องนี้ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามกฎนั่นเองนะครับ ใช่ครับ